ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านที่จังหวัดระยองแจ้งตำรวจบอกให้มาตรวจสอบให้หน่อย
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว
นอนเสียชีวิต อยู่ข้างศาลริม ทางแบบนี้หรือ เปล่า อ๋อ ต้นเอ้ย ครับ
ใครเอามาทิ้ง ทิ้งถูกที่ซะด้วย นี่

กลางวันมันก็พอจะมองออกอะเนาะเห็นไกลก็ตกใจไง

ถ้ากลางคืนนี้ยังร้อนเลย พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ค่ะ
โอ้โหนี่รูโหวที่คอเลยนะค่ะก็ไม่ใช่ศพหรอกฮะไม่ใช่คนหรอกครับ
ไม่รู้ใครเอาหุ่นมาทิ้งตรงนี้ นี่โอ้โหนี่ไปหยิบแขนขึ้นมานี่มือ
อ่านี่ฮะ เป็นสารเพียงตานะครับอยู่ข้างทางนะครับทุกผู้ชมครับ
พื้นที่เปลี่ยวฮะตรงนี้ใครไม่รู้เอา หุ่นเนี่ยฮะ
มาวางทิ้งข้างศาลนะครับ แขนขาชำรุดหลุดหมดแล้ว
เป็นเหมือนตุ๊กตาพลาสติกนะครับ แล้วที่คอนี่แบบโอ้โหมีรูโหวอยู่ด้วย
ถ้ากลางคืนนี่มาเจอนี่คงหลอนอยู่เหมือนกัน
ดาบตำรวจนัทถาชัยวันนาพบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพนิคมพัฒนา
ได้รับแจ้งมาตรวจสอบเลยนะฮะเป็นริมถนนหัวเขาอยู่ที่ซอยแปด
ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
นี่โอ้โห เห็นลุงเขาแล้วก็ เหมือนมากแต่หุ่นเหมือนคนมากเลยเนาะ
นี่ฮะสีนะ เนี่ยรูปร่าง หน้าตา ศีรษะ ค่ะ เออคล้ายมากจริง คือทางดาบณัฐาชัยบอกว่า
ชาวบ้านแจ้งมาบอกมีคนใส่ชุดขาวนอนตายข้างศาล ให้มาดูหน่อย
พอมาถึงทีแรกก็ตกใจ แต่พอมาดูใกล้ๆเอ้าหุ่นไม่ใช่คน
แต่เหมือนมาก เดี๋ยวจะประสานทางอบตมะขามคู่ให้มาเก็บไปทิ้งนะฮะ
โอ้โหนี่ เอาลองฟังหน่อยฮะ เหมือนคนตายนอนคุดคู้สีขาว
เขากลัวมันก็แปลกมันก็ตกใจเขาคิดว่าเป็นคนตายจริง
เขาคิดว่าเป็นคนตายจริง อ่า ตอนนี้ก็ยังงงกันอยู่ว่าใครเอามาทิ้ง
ค่ะ แล้วทำไมเลือกจุดมาทิ้งตรงศาลตรงนี้
ปกติจะไปทิ้งที่วัดกันใช่ไหม หรือจุดข้างต้นไม้ใหญ่ๆที่มีแบบรูปโป้งรูปปั้นเยอะ ค่ะ

ไม่แล้วมันริมทางเป็นห่วงรถขับผ่านไปผ่านมาเนอะเดี๋ยวตกใจ
คนทิ้งคงเห็นเปลี่ยวไงที่เปลี่ยวเลยทิ้งเลย